ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตี

สวัสดีคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
วันนี้ไม่รู้จะเริ่มตีประเด็นไหนก่อนดีร้อนทั้งนั้นเลย

ประเด็นที่เด็ก
ผู้ปกครองนักเรียนเตรียมทหารร้องสื่อลูกชายวัยสิบแปดปี
นักเรียนเตรียมทหารเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ
เขาก็อยากจะรู้ครับคนเป็นพ่อเป็นแม่

คุณว่าเข้าโรงเรียนเตรียมทหารนี่ง่ายไหมคุณมิ้น

เป็น ก็ต้องเก่ง

ไม่ใช่ของฉันนะครับของโรงเรียนก็ยังไม่ได้

เพราะเขาสมัครเป็นหมื่นคน
รับแค่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยคน
คือรับ น้อยมากอะ
หนึ่งต่อหนึ่งต่อร้อยอะ อ่า
นะฮะหนึ่งร้อยคนรับคนพันคนรับสิบคน

หมื่นกว่าคนหมื่นหกสมัครหมื่นหกหมื่นเจ็ดรับแค่ร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบ เรียกว่า คนที่จะเป็น อืมแล้วเขาเข้าไป ได้
นักเรียนเนี่ยเข้าไปโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ย
จะต้องเป็นท็อปเป็นครีมอยู่ข้างบน
เก่งจริงระดับเดียวกับข้าวหมอล่ะครับ
เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ผู้ปกครองว่า

ผู้ปกครองบางท่านก็เลือกที่มีลูกเก่ง
ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
มีมีมรดกที่ดีแล้วครับเพราะลูกก็เป็นตัวแทน
บางคนเลือกที่จะเข้าเรียน

บางคนเลือกจะเป็นวิศวะ
แต่ผมเชื่อว่าถามเด็กนักเรียน

หนึ่งในคำตอบนั้นจะต้องบอกว่า
อยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจ

อยากเป็นคนในเครื่องแบบมัน มีเกียรติอะคุณชูวิทย์ถูกไหมถูกครับ
เพราะอาชีพของทหารเนี่ยในสังคมไทยเนี่ย
ถือว่าเป็นอาชีพที่ได้รับการยกย่อง

เพราะอะไรคุณมิ้นมีเครื่องแบบ
เครื่องแบบเป็นสิ่งที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ถ้าผมพูดนิดนึงเนี่ย

มีลูกเข้าโรงเรียนในร้อยได้ เขา

เขาจะภูมิใจมาก ถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นการเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร
ถือว่าโอ้โหยกระดับ

นะฮะแล้วเราก็ฝากความหวังไว้

พูดง่ายว่าถ้าเปรียบเทียบเหมือนเด็กก็คือมสี่
พอจบม๓ก็ไปสอบสอบโรงเรียนเตรียมทหาร

ก็เหมือนกับนักเรียนมสี่แหละครับระดับมสี่มห้า
ก็คงจะเด็กสักอายุประมาณสักสิบเจ็ดสิบแปด
ค่ะ น้องเนี่ยอายุสิบแปดปี สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบแปดปีนะฮะ
ทีนี้ ก็เสียชีวิต
ปัญหาก็คือวันนี้ทางทหารเนี่ยก็ได้แถลงแล้วครับ
ที่กองทัพไทยนะฮะ
มีหมอ ผู้บังคับบัญชาทหาร

คือสิ่งที่เขาตกใจเนี่ยผมสรุปให้สั้นนะฮะ
ท่านผู้ชมคงจะได้มีรายละเอียดแล้ว
รายการเราเนี่ยมันตีแสกหน้าเราก็ต้องตรงไปที่ประเด็น ค่ะ
ก็พูดง่ายว่าเมื่อลูกเขาเสียชีวิตเนี่ย
ทางโรงเรียนพ่อแม่เขาก็เอาลูกไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ก็ปรากฏว่าเกิดติดใจขึ้นมานะ มันคล่องใจ
คือผ่านทางโรงพยาบาลอะไรนะพระมงกุฎมาแล้วชนะสูตรมาแล้ว
บอกว่าอะไรมีมรณบัตรบอกว่าหัวใจวาย เฉียบพลัน ภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน
แม่ก็รับล่ะครับนะฮะเพราะไม่รู้จะทำ
ยังไง ก็ไปตั้ง สวดบำเพ็ญกุศล นะฮะ ในระหว่างที่ตั้งสวดเนี่ย ก็คิดว่าติดใจแล้วครับ
คนเป็นพ่อแม่คนลูกขนาดว่าเข้าไปสอบโรงเรียนเตรียมทหารได้
ก็คิดว่าแหมตั้งความหวังเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ลูกเสียชีวิต
ก็ทำใจไม่ได้เอาลูกกลับไป ตรวจชันสูตรศพอีก ครั้งหนึ่ง ขอ ชันสูตรอีกรอบอืม
ไปทำเป็นตรวจเป็นครั้งที่สองก็ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่น่าตกใจก็คือพบว่าไม่มีสมอง
สมองเนี่ยหายไปทั้ง หมดเลยอะค่ะ หายไปทั้งดวง กระเพาะอาหาร สมองหายไปนะหัวใจหายไป นะ กระเพาะอาหาร
กระเพาะปัสสาวะ นะฮะ ปอดเหลือครึ่ง นะฮะ หายไป ตับเหลือครึ่งเดียว ครึ่งเดียว
คือที่สำคัญคือพ่อแม่ครอบครัวไม่รู้เรื่องนี้ เพราะไม่มีใครแจ้ง
ไม่มีใครแจ้งก็คิดว่าได้รับ เวลาศพเอากลับมาก็ได้ ครบหมดแล้ว
ร่างกายสมบูรณ์เราก็กลับไปทำพิธีนะฮะทำจงทำใจแล้วล่ะ
คือมันไม่มีใครคิดว่าอวัยวะลูกจะไม่อยู่ในร่าง เหตุการณ์อย่างเงี้ย
ท่านผู้ชมครับไม่ต้องโรงเรียนในร้อยนะไม่ต้องโรงเรียนเตรียมหนาคุณมิ้น
ถ้าเป็นลูกใครเนี่ยเข้าพลทหารแล้วกันไปเป็นพลทหารไปฝึกในกองค่าย
ทหารซึ่งเราก็ได้ข่าวอยู่บ่อยนะที่สุราชบ้างละไปฝึกอยู่
แล้วก็ปรากฏว่าตายเสียชีวิตนะฮะไปไปเกณฑ์ทหารปรากฏว่าเข้าไป
ฝึกอยู่ไม่กี่เดือน เสียชีวิต เสียชีวิต คือมันไม่ใช่เคสแรกอะ
มันข่าวอยู่บ่อยนะฮะ ทีนี้ เรื่องพวกนี้ เราก็ คิดอยู่ตลอดเวลา
ว่าเอ๊ะทำไมเกิดขึ้นอันนี้หมายถึงพ่อแม่นะ ติดใจหมดแล้วครับ
กรณีของนักเรียนเตรียมทหารท่านนี้พ่อแม่ก็ติดใจ แต่ทำใจอย่างที่ผมบอก
รับไปล่ะไปตั้งสวดศพแต่ว่าทนไม่ไหว ก็เอาไปตรวจ อืม
คือเหมือนพ่อแม่ก็บอกว่าที่ได้คุยข้อมูลกับลูกมา
มันก็ดูมันดูไม่สมเหตุสมผลกับการที่ลูกเสียชีวิตด้วยคำว่า
ภาวะหัวใจวายเฉียบพลันเพราะว่าลูกแข็งแรง ก็ก็ตรงนี้ คือรับไปแล้วล่ะ
นะเพราะลูกเสียชีวิตไปแล้วก็ไปตั้งสวดศพแต่ระหว่างตั้งเนี่ย
ทำใจไม่ได้ก็เอาลูกไปตรวจเมื่อพบความจริงว่าสมองไม่มี
กระเพาะปัสสาวะ ไม่มี กระเพาะ อาหาร หัวใจไม่มี กระเพาะปัสสาวะคือ
ร่างอยู่แต่ข้างใน มันไปไหนหมอตรวจก็ตกใจ นะฮะ ไปไหนหมด
ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ก่อนที่จะไปตรวจเจอเนี่ย
คือพ่อแม่ก็ติดใจนะคือต้องบอกก่อนว่าพ่อแม่ติดใจ
เหมือนกับใครทุกคนล่ะครับพ่อแม่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักเรียน
โรงเรียนเตรียมทหารจะเป็นพลทหารที่เข้าไปเก
อย่างที่ผมบอกทุกคนเนี่ยเมื่อเกิดลูกเสียชีวิตเนี่ย
ทั้งที่เอ๊ะวันก่อนยังเห็นแข็งแรงอยู่เลย อืม
วันก่อนยังไม่เห็นเป็นอะไรเลย และที่สำคัญเนี่ย อืม
ก็ปรากฏว่านักเรียนเตรียมทหารเนี่ยคุณมิ้น ซี่โครงหักอีก
ใช่ซี่โครงซี่ที่สี่ทางด้านขวา อะซี่โครงก็หักนะฮะ
ทีนี้ทุกครั้งเนี่ย ที่ผมอยากจะพูดเรื่องนี้เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าทหารเนี่ยคุณอย่าลืมนะครับว่าที่เมื่อกี้ผมพูดตอนต้นว่าทุกคนอยากเป็น
อืมลูกทุกคนเนี่ยเอาว่าเป็นทหารได้สอบเข้าเตรียมทหารได้
ผมบอกแล้วไงถ้าเขาไม่เลือกทางนี้คุณมิ้น
สมมุติละกันว่าเด็กเตรียมทหารชื่ออะไรนะพักพักกระพง น้องเมย
น้องเมย์เนี่ยถ้าน้องเมย์ หรือพ่อแม่ไม่สนับสนุนว่าให้ไปทางโรงเรียน
ที่เป็นทหาร แล้วเลือกให้น้องเมย์เนี่ย ไปเข้าทางหมอ
คุณว่าเด็กคนนี้มี มีศักยภาพ ไหม ต้องมีครับ ศักยภาพไหม เข้า ได้
จะกลายเป็นกำลังสังคมของประเทศไหมต้องเป็นครับเพราะว่ามีหัวที่เก่ง
คือเข้าโรงเรียนเตรียมทหารได้อย่างที่ผมบอกแล้วครับหนึ่งร้อยเขารับคนเดียวอะ
แต่แทนที่พ่อแม่จะมาทนสภาพอย่างนี้และก็ไปเจอร่างที่ไม่มีอวัยวะ
สมบูรณ์ก็ตรงนี้แหละครับที่ทำให้จุดเป็นประเด็นขึ้นมา
ซึ่งวันนี้ทหารเขาก็แถลงนะ แถลงรายละเอียดเยอะเชียวค่ะ
ลงว่า อวัยวะเอาไปเอาไปทำอะไร ซึ่งรายละเอียดบอกว่าสมอง
เอาไปนู่นนี่ไปฟรีสไปทำนู่นทำนี้ อ่า คุณมิ้นเดี๋ยวเราเล่าในเบรกถัดไป
ในเบรกนี้ผมอยากจะย้ำถึงความรู้สึกของพ่อแม่เสียก่อน
ซึ่งผมเข้าใจว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ย ก็คงจะคิดเหมือนผมล่ะครับ
ว่าถ้าลูกเข้าเตรียมทหารได้เข้ารับราชการทหารก็ยังได้
ก็ต้องดีใจบางคนถึงขนาดจัดลงจัดเลี้ยงโอ้โห
แต่ข่าวที่เป็นกับข่าวที่ทางทหารแถลงมันดูอึมครึม อืม
เธออึมครึมทั้งทั้งที่วัฒนธรรมทหารเนี่ยแน่นอนครับ
ทุกคนเข้าใจครับไปเป็นทหารต้องมีอะไรคุณ ต้องมีวินัยระเบียบวินัย
ดังนั้นทหารเนี่ยมีวัฒนธรรมองค์กรซึ่งเป็นวินัย
มีระเบียบมีความเคารพเชื่อฟังผู้บังคับบัญชานะฮะ
วัฒนธรรมของทหารเนี่ยก็หล่อหลอมเหมือนกันทุกประเทศแล้วครับ
ไม่มีประเทศไหนไม่สามารถที่จะไม่มีวินัยได้ทหารต้องมีวินัย
แต่เพราะอะไรฮะเวลาที่มีเรื่องต่างเหล่านี้เนี่ย
ทหารจะดูแล้วมันอึมครึม ชี้แจงก็ดูแล้วสังคมก็ชักสงสัย
เวลาพลทหารเสียชีวิตเวลาอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี
ก็เราดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะและที่ที่ผมฟังดูข่าวเมื่อไม่นานนี้
ที่นักเรียนในร้อยใช่ไหมที่ไปฝึกโดดล่มแล้วล่มไม่กลาง
แล้วก็เสียชีวิตแล้วเสียชีวิตนะฮะต่อสู้มาพ่อแม่เขานะ
ต่อสู้มาห้าหกปีกว่าจะ กว่าจะได้เงินเนี่ย ห้าหกปี
ลักษณะนี้ก็มาคุยกันเบรกถัดไปครับท่านผู้ชมครับว่าทหารเนี่ย
เขาชี้แจงแถลงไขว่ายังไงในวันนี้ครับ คุณผู้ชมพักกันครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้ากลับมาตีแสกหน้าเรื่องนี้กันค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
เสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันเนี่ยก็คือเราดูจากข่าววันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผบ.สูงสุดเขาเขาได้มาออกข่าวอะค่ะแค่นั้นเองดูจากข่าวไม่ได้รู้จากทางเจ้าหน้าที่
คือต้องบอกว่าหนูไม่ได้กล่าวหาว่าใครขโมยอวัยวะหนูแค่บอกกับทุกคนว่าเอาอวัยวะน้องหนูไปอะทำไมถึงไม่บอกกล่าวหนูนิดนึง
คำว่าชิ้นเนื้อบางส่วนก็อย่างที่เราเข้าใจกันก็คือมันจะเป็นส่วนเล็กๆนะคะเราไม่เราไม่นึกว่าเขาจะเอาไปทั้งก้อน
เราก็ได้รับการอธิบายแค่นั้นนะคะว่าขอตัดไปแค่บางส่วน
มานะครับในคืนวันที่สิบแปดนะครับผมเวลาประมาณตีหนึ่ง
ซึ่งเราได้เก็บไว้ก่อนแล้วก็เราได้ทำในรุ่งเช้านะครับผม
ซึ่งจากการตรวจภายนอกนะครับ
เราไม่พบว่ามีบาดแผลประทุษกรรมตามร่างกายอะไร
เราจึงผ่าเปิดภายใน

รอยช้ำหรือกระดูกซี่โครงหักเนี่ยมันทำให้เสียชีวิตได้
เราจึงจำเป็นที่จะต้องตรวจทางกล้องจุลทรรศน์เพิ่มเติม
จึงต้องเก็บอวัยวะนะครับโดยทั่วไปแล้วการผ่านะครับ
เก็บอวัยวะเราจะแรนดอมเราจะสุ่มตัวอย่างอวัยวะทุกอวัยวะ
นะครับผมไว้นะครับประมาณ หัวแม่มือหรืออะไรประมาณนี้
นะครับหรือหรือบางคนแล้วแล้วแต่แต่ว่าสไตล์ผมอาจจะเก็บไว้
ครึ่งหนึ่งออแกนอ่าอวัยวะไว้ครึ่งหนึ่งสมองนั้น
ลองคิดดูว่ามันสดสดจะลักษณะคล้ายกับเต้าหู้ไข่ไก่นะครับ
ซึ่งซึ่งนิ่มมากถ้าทำไม่ดีอาจจะเละจากอะไรเราต้องทำการ fix
นะครับเพื่อให้แข็งและสามารถจะเอาไปทำสไลด์ได้ ซึ่งขั้นตอนการ fix ฟอร์มาลี
นั้นนะครับผมเราก็ได้เราจึงได้เก็บสมองไว้ทั้งสมอง
และหัวใจ ทั้งหัวใจไว้ fix ฟอร์มาลีนเพื่อ ในการทำสไลด์นะครับผม
ทางสถาบันพยาธิวิทยาทางทางแพทย์ทางผมเก็บไว้นะครับ
ก็คือสมองทั้งทั้งอันไว้เพื่อ fix ฟอร์มาลีน หัวใจ และกระเพาะอาหาร
ทั้งอันและอวัยวะ สุ่มตัวอย่างอวัยวะไว้ทำ
สไลด์เพื่อตรวจทางห้องปฏิบัติการนะครับซึ่งซึ่งซึ่งผมได้ออก
รายงานชันสูตรและส่งให้พนักงานสอบสวนไปแล้ว
ประมาณเกือบเกือบสองอาทิตย์นะครับผม อะคุณ มิ้นครับ ท่านผู้ชมครับ
ผ่าพิสูจน์รอบที่สองที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้รับผลการพิสูจน์
ทราบว่าพบยังพบรอยช้ำนะที่ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเกิด
จากอะไรซี่โครงซี่ที่สี่ที่คุณบอกด้านขวา
รวมถึงพบรอยช้ำที่มุมขวาด้านหน้า
เช่นเดียวกับบริเวณด้านหลัง
นอกจากนี้ยังพบว่าที่บอกสมองหัวใจกระเพาะอาหารกระเพาะปัสสาวะ
หายออกไปจากร่างของน้องเมย์นั้น

ผมสรุปสั้นนะครับเพราะทหารเขาแถลงไปนะฮะกว้าง
ก็บอกว่าผลชนสูตรทหารแถลงนะ
ผลชนะสูตรสาเหตุหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
เกิดได้จากหลายสาเหตุดูจากกายภาพร่างกายปกติดี
ต้องไปดูด้วยกล้องจุลทัศน์
ใช่เขาใช้คำนี้ ค่ะ เขาบอกใช้กล้องจุลทรรศน์นะฮะ
พบเซลล์บางตัวที่ผิดปกติ
ที่ไม่พบกับคนในอายุสิบแปด อันนี้คือสิ่งที่ทหารแถลงนะครับ ใช่ค่ะ อืม
และได้ตรวจกระเพาะ กระเพาะปัสสาวะ ตรวจสารพิษแต่ไม่พบ
สมองเก็บหัวใจเก็บกระเพาะเอาไปแช่ฟอร์มาลีน
เพื่อป้องกันเนื้อเน่าให้ง่ายต่อการตรวจ
สาเหตุที่เก็บไว้ เพื่อผ่า หาสาเหตุการตาย
แพทย์ผู้ทำการชนะสูตรมีความถนัด
วิธีชนะสูตรแบบพญาติวิทยา
ซึ่งจะละเอียดกว่าการผ่าแบบนิติเวชศาสตร์
คือการนำเอาอวัยวะทั้งชิ้นออกไปดองในถังฟอร์มาลีน
เพื่อทำการตรวจต่อในภายหลัง
เพราะรอยโรคบางอย่างอาจชัดเจนหลังแช่ฟอร์มาลีน
ซึ่งวิธีนี้เป็นไปตามมาตรฐานการชันสูตรของของพยาธิวิทยา

ยืนยันว่าได้เก็บอวัยวะไว้

ออกรายงานส่งให้พนักงานสอบสวนไปแล้ว
พร้อมระบุว่าหากญาติประสงค์จะขอคืนก็เอาไปได้เลย
แต่ที่ผ่านมาไม่มีตำรวจมาติดต่อ
จนกระทั่งวันนี้พนักงานสอบสวนได้มีการติดต่อมาขออวัยวะคืน
นี่คือสิ่งที่ทางทหารเขาแถลงมา
ความว่าไอ้วิธีการที่เขาเก็บเขาเก็บไว้เขาเก็บไว้หมด
ฟอร์มาลีนนั่นคือวิธีการตรวจของเขาตามที่เขาบอก

ก็เอาเอาไปตรวจแบบนี้แต่บอกญาติเขาหรือไม่
ประเด็นมันที่คนสงสัยก็คือไม่แจ้งญาติว่าจะขอเอาไปตรวจ
ไปให้ญาติแบบนั้นโดยที่ไม่ได้บอกเลยว่าเออสมองยังอยู่กับเรากระเพาะหัวใจอยู่กับเรานะ
เพื่อที่จะหาสาเหตุเบื้องต้นเบื้องลึกต่อไปนี่จนจนเขาปล่อยเขาชาปนกิจอะ
คุณมิ้นเดี๋ยวก่อน ผมจะตีประเด็นให้อยู่สองประเด็นท่านผู้ชมครับ
ประเด็นสำคัญ ซึ่งที่ผมบอกว่าแถลงของทหารเนี่ยในลักษณะอย่างเงี้ย
มักจะคลุมเคลือ นะ คือไม่ ชัดเจนใช่ไหมคะ?
และเหมือนกับว่าก็เสียใจนะไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
นี่คือสไตล์แบบที่เรียกว่ายังฟุ้งอยู่ ยังลอยลอยอยู่
ประเด็นสำคัญสองประเด็นก็คือประเด็นแรกเนี่ยพ่อแม่เขาบอกน้องแข็งแรงดี
ใช่ โรคประจำ ไม่เคยมี โรคประจำตัวนะฮะแต่ทั้งนี้ทหารแถลงทหารแถลงบอกว่า
พบเซลล์บางตัวที่ผิดปกติด้วยกล้องจุลทัศน์ที่ไม่พบในคนอายุ
ทีนี้ประเด็นที่แรกก็คือพ่อแม่เขาบอกอยู่มาร่างกายแข็งแรงดีนะ
แต่ทางอาหารก็บอกเอาละมาเจอเซลล์บางตัว
ข้อที่สองที่คุณมิ้นบอก ไอ้ตรวจไม่ว่า
แต่เอาไปซะเยอะอย่างนั้นทั้งสมองทั้งอะไรกระเพาะหัวใจ
ใจตับปอดกระเพาะปัสสาวะ
รวมทั้งที่เขาสงสัยคือเขาจะเผาอยู่แล้ว
ทางนี้บอกว่าก็ไม่มีใครมาเอานี่

ก็ตำรวจมาเอาหรือเปล่าล่ะพนักงานสอบสวนมาเอาก็มาบอก

นี่คือการวิธีการที่เขาบอก

เราเข้าใจแหละครับวัฒนธรรมธรรมเนียมของทหารเนี่ย
วัฒนธรรมของทหารทุกที่เหมือนกันคุณมิ้น
เหมือนกันครับคือหมายความว่า
การที่จะต้องเป็นองค์กรซึ่ง
เป็นทหารต้องเข้มแข็ง
ต้องมีระบบรุ่นพี่ปกครองรุ่นน้อง

ระบบทหารที่คุณเข้าไปต้องฝึกวินัย
พี่สาวเนี่ยของนักเรียนคนนี้
พูดฉะฉานชัดเจน
เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ติดใจเรื่องการตายมากนะ
แต่ติดใจเรื่องที่ไม่ได้บอกเราว่าอวัยวะไป
เพราะว่าเด็กเนี่ยถูกลงโทษ
การถูกลงโทษเนี่ยคือการไปอยู่นักเรียนทหาร
จะมีนักเรียนบังคับบัญชา

และใช้คำว่าทำรงวินัย

เอาล่ะครับถ้าผมพูดเป็นภาษา

ที่ผมต้องพูดนะถ้าพูด

พูดเลยคือพูดง่ายว่า
ถ้าเป็นระดับจุฬาก็อาจจะมีรุ่นพี่
วากรุ่นน้องคำว่าวากหมายความ อย่างนี้วาก
นะเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ไงอย่างนี้คือวาก
วาคก็คือระบบของเด็กมหาวิทยาลัย
คุณมิ้นก็คงจะรู้ดี
ผมเป็นเด็กประจำมาก่อน
ลูกหลานผมก็ส่งเรียนประจำนะฮะ
จะไม่ว่าโรงเรียนจปลโรงเรียนวัชระวัชราวุฒิ
โรงเรียนจปลที่นครปฐมโรงเรียนวัชรวุฒิไปถึงโรงเรียนเตรียมทหาร
ผมคุ้นเคยดีเพราะฉะนั้นระบบนี้เราต้องคุยกันก่อนว่า
มันเป็นระบบรุ่นพี่ปกครองรุ่นน้อง
เพราะว่าจะต้องมีระบบสายสัมพันธ์
ต่อไปจะออกไปเป็นตำรวจเป็นทหารมันมีรุ่นพี่รุ่นน้อง
ก็จะสังเกตได้ว่าเขาจะรักกัน แล้วจะมีรุ่นกัน
คือระดับระดับอาวุโสความเป็นอาวุโสกันรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
ซึ่งในระบบของโรงเรียนเตรียมทหารค่อนข้างที่จะแข็งแรง
ก็ปรากฏว่าเรื่องของนักเรียนเตรียมทหารคนนี้ชื่อน้องอะไรนะ
เมย์ค่ะน้องเมย์น้องเมย์ก็ไปกับนักเรียนบังคับบัญชานะ
เดินไปในเส้นทางที่ที่แบบรุ่นพี่เขาคุยกันไว้ทางนี้ห้ามเดินนะ
ซึ่งเช่นอะไรบ้างหลังกองพันธุ์ห้ามเดินนะ
บันไดกลางนี่ห้ามเดินนะคือโรงเรียนเขาไม่ได้ตั้งกฎหรอกใช่
มันเป็นการตั้งกฎกันเองนะครับมันเป็นการตั้งกฎกันเองระหว่างนักเรียนด้วยกัน มันเป็นตั้งกฎกันเองใช่

มีฮะก็คือโรงเรียนไม่ได้ตั้งไอ้รุ่นพี่บอกเฮ้ยทางนี้ห้ามเดินนะ
เองจะเดินเนี่ยเองเป็นเด็กใหม่ปีหนึ่งเองเดินอ้อมไปทางนู้น

ตรงนี้เหยียบไม่ได้ ตรงนี้แตะไม่ได้เลยนะเองต้องเข้าเป็นรุ่นพี่ก่อนถึงจะเดินได้
ใช่ ลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะปกติ ซึ่งซึ่งคุณมิ้นเนี่ยเป็นนักเรียนประจำมา ปกติ คือ
มันมีมันมีจริง มีอยู่แล้วนะก็ปรากฏว่าน้องเมย์เนี่ยเดินไป
โดยที่รุ่นพี่ที่เดินด้วยเขาที่เป็นนักเรียนบังคับบัญชาบอกเองเดินไป
อัวอนุญาตให้เองเดิน เองเดินไปได้อะแยกกันตรงนี้นะ
ก็น้องเมย์ก็เดินไปอันนี้ตามที่พี่สาวเขาพูดนะ
ใช่ค่ะ ก็เดินไปปรากฏว่าเดินไปแล้วไปจ๊ะเอกับนักเรียนบังคับบัญชาอีก คนนึง อีกคนนึง
เฮ้ยมาได้ไงตรงนี้เขาห้ามเดินมึงเดินมาได้ไงเนี่ยเออ
เอาละเองโดนทำลงวินัยทำลงวินัยคือโดนซ่อม อืม
ที่ผมบอกคือโดนซ่อมการโดนซ่อมนี่ก็มีวิธีหลายอย่างครับ
ออกกำลังกายท่านู้นท่านี้นะ ซึ่งรุ่นพี่เนี่ยก็จะสั่งรุ่นน้องได้
ทีนี้ปรากฏว่าการปกครองแบบนี้เนี่ยมันการปกครองที่เป็นถ้าโดนก็ต้องโดนทั้งหมด
เพื่อจะได้หลาบจำหมายความว่าถ้าทำผิดเนี่ย ทั้งรุ่นเลยทั้งห้องเลยโดนหมด
คนเดียวโดนไอ้ทั้งคนอื่นโดนด้วยเพราะอะไรเอ้ามันจะได้รักกันไง ถูกเพราะ
ต้องรับผิดชอบร่วมกันถือเป็นรุ่น เดียวกัน ต้องรับผิดชอบร่วมกันนี่คือระบบของนักเรียนเตรียมทหารนักเรียนประจำพวกนี้จะคล้ายคลึงกันนะฮะ
แต่เนื่องจากโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยแน่นอนเป็นวัฒนธรรมทหาร
ซึ่งจะต้องแข็งแกร่งมั่นคงแล้วก็ต้องมีลักษณะที่การปกครองที่ชัดเจน
เขาก็เลยให้รุ่นพี่ศักดิ์มีนักเรียนบังคับบัญชาซึ่งจะต้องมีทำลงวินัยนะ
ซึ่งถ้าใครไม่ปฏิบัติตามต้องมีตั้งแต่ไม่เชื่อฟังนะ ไม่ตั้งใจหลับ ดูดบุหรี่
โดน หมดฮะอ่าใช่ไหมเพราะไอ้ลักษณะอย่างเงี้ย รุ่นพี่รุ่นน้องมันถึงจะรู้กัน โดนหมด
อาจารย์บางทีไม่ได้มาดูนะทีนี้ปรากฏว่าเมื่อเดินไปแล้วเจอนักเรียนบังคับบัญชาคนนี้
เขาชี้บอกเฮ้ยมาได้ยังไงเดินมาทางนี้ได้ยังไงทางนี้ก็ห้ามเด็กใหม่เดิน
เด็กปีหนึ่งเดินไม่ได้ ก็ซ่อม ทีนี้ถ้าซ่อมเนี่ยที่เขาบอกเนี่ยก็เป็นอันเอาหัวปัก
หัวปากลงไปลักษณะก็คือเอาหัวลงไป หัวลงไปแล้วก็ยกขาอย่างเงี้ย เป็นท่อแบบตะแกรง
ทีนี้หัวเมื่อก้มลงไปเนี่ยแน่นอนคุณมิ้นเป็นยังไงความดันมันต้อง เลือดมันลงค่ะ เออ
ทีนี้ถ้าคนที่ปกติเนี่ยทำอยู่สักพักก็คงไม่เป็นไรนะฮะทีนี้เขาบอกว่าเป็นท่าที่ทำเนี่ยเป็นท่าที่แบบอันตราย
แต่ท่านี้เขาบอกเป็นท่าต้องห้ามเขาไม่ให้ทำ อันนี้คือท่าที่อันตราย
ผิดหนึ่งละ สอง ผิดเวลา ไปสั่งทำโทษเนี่ยเป็นเวลาที่เขานอนกันแล้ว
ทำก็นอนกันแล้วทุกคนก็นอนกันแล้วคือก็โรงเรียนเนี่ยมันต้องมีระเบียบเวลากี่โมงนอน
ไม่ใช่ว่าไปเรียกเขาเพราะว่าเด็กพวกนี้มันยังเป็นเด็กยังไม่ได้เป็นทหารที่แบบโอ้โห
สาม ผิดที่ ที่สรุปคือผิดท่า ผิดวิธีการผิดที่ ผิดเวลา
ดังนั้นนักเรียนบังคับบัญชาคนนี้ภายหลังรู้ก็ถูกลงโทษ
ถูกอะไรนักเรียนมันก็คือรุ่นพี่คนนี้ โดน ปลดโดนปลด ชั้น
เมื่อโดนปลด คุณคิดดูว่าจะเกิดอาการอะไร

ถูกไหมเพราะการถูกปลดเนี่ยก็หมายความว่าเฮ้ยอัวอยู่โอ้โหโดนปลดเลย
การถูกปลดจากนักเรียนบังคับบัญชาคือพูดง่ายเป็นคอมมาน
มันเสียหน้านะ
เสียหน้าโอ้โหเสียหน้าเฮ้ยโดนปลดเลยเว้ยโดนเด็กใหม่ ทำ เออ

ถูกปลดไอ้พวกเพื่อนเพื่อนเฮ้ยมึงโดนงี้ได้ไงเนี่ย
เอาละไงนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง
รายการเราพูดผมบอกแล้วที่ทหารแถลงมาฟังชูวิทย์แถลงดีกว่า
มิ้นนั่งดูในไลฟ์อยู่คนยังพูดเลยบอกว่าโอ้ยอย่าให้ชูวิทย์ตีแสกหน้าตีเลย
อย่างนี้ต้องโดนนะมาทำให้อัวโดนปลดจากโอ้โหนักเรียนบังคับบัญชาหรือคอมมาน
เป็นหัวหน้าชุดหัวหน้าหมู่แล้วที่สั่งได้ มีอำนาจอะ
เด็กก็จะกลัวเพราะว่าเป็นรุ่นพี่ถูกปลดออกอะ
และไอ้ที่อยู่รุ่นเดียวกันก็จะเฮ้ยมึง ถูกปลดออกนี่เพราะไอ้นี่เหรอแซวไง
เจออะไรต่อไปคุณมิ้นเดี๋ยวต้องพูดให้ฟังอีกว่าจะไปเจออะไร
อย่างนี้สิครับคือเรื่องจริงเรื่องที่เราพูดกันตรงตรง
เพราะยุคนี้อย่าไปคิดเลยครับว่าจะเก็บวัฒนธรรมเป็นความลับ
มันไม่มีความลับแล้วล่ะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวลองมาฟังกันต่อไปครับ

ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
แล้วทีนี้คุณมิ้น เรื่องจริงที่จะเกิดขึ้น
คือลักษณะนี้เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในโรงเรียน
ถามว่าจะไปเอาเรื่องเอาราวเนี่ย
หรือจะไปเปลี่ยนวัฒนธรรมเนี่ยคงไม่ได้
วิธีเดียวที่จะเลือกคืออย่าได้เข้าไป
ก็พูดง่ายว่าถ้าเราลูกเราจะเข้าไปจะเจออย่างนี้จะรับได้ไหม
อย่าเข้าไปเลยหันไปทางทางอื่น
ก็บอกว่าไปเป็นวิศวะไปเป็นอย่างอื่นได้

ก็ถ้าอยากเป็นทหารก็ต้องยอมรับระบบนี้

เป็นระบบที่คุณต้องอดทนเพื่อผ่านช่วงวัยนี้ไป
เพื่อสร้างระเบียบวินัยให้กับทหาร
เพื่อสร้างความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
รักกันสมัครสมานสามัคคีที่จะสู้ต่อสู้ลบกันได้
มันต้องเป็นแบบนี้มันมีวิธีเดียวซึ่งประเทศอื่นก็ใช้วิธีนี้
จะเป็นอเมริกาจะเป็นจีนจะเป็นประเทศไหนก็ต้องใช้วิธีนี้
แล้วเขาตายแบบนี้ป่ะคะ ตายแบบนี้หรือเปล่าเราไม่ทราบ
แต่ว่าเรื่องนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วคุณมิ้น
ผมจะพูดต่อไป เราคงไม่ไปบอกหรอกเฮ้ยต้องไปเอาไอ้เด็กคนนั้นมาลงโทษ
เพราะว่ามันเป็นการปกครองกันเป็นเรื่องปกติครับ
ทีนี้เรามาอีกช็อตหนึ่งนะครับว่าเอาละเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้ว
ก็อย่างที่บอกแหละนะ ถ้าบอกกันมาตรงๆนะว่าเออนะทีนี้ก็พูดไม่ได้สิ
ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกำลังจะบอกว่ามันพูดได้เหรอ?
ไหมคุณมิ้นก็ไม่กล้าพูดแล้วล่ะว่าไอ้เด็กคนนี้มันโดน
เพราะว่ามันโดนรุ่นพี่นะซ่อมเอา เสื่อมเสียถึงไหนถึงไหนเลย
คือจริงไม่ใช่เสื่อมเสียนะจริงคุณมิ้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของระบบ
ก็อย่างที่ผมบอกแล้วเมื่อคุณเข้ามามันต้องยอมรับระบบนี้
คุณจะให้เขาเปลี่ยนวัฒนธรรมมันคงไม่ได้
ก็ต้องเข้ามาต้องมีการซ่อมต้องมีการสั่งงานรุ่นพี่ต้องเล่นงานรุ่นน้องได้
ต้องมีนักเรียนบังคับบัญชาต้องมีคำว่าทำรงวินัย
เขาใช้ภาษาแบบนั้นทำรงวินัยทำรงวินัยก็คือ
ดำรงอยู่ในวินัย ต้องอยู่ในวินัยเองไม่เชื่อใช่ไหม
สูบบุหรี่ใช่ไหมหรือว่าเองเดินไปทั้งที่กูห้ามใช่ไหม
เรื่องพวกนี้ไม่มีโรงเรียนบอกไม่ได้มาบอกหรอกครับว่าโรงเรียนออกมาตรงนี้ห้ามเดิน
เขาไม่ได้บอกแต่รุ่นพี่จะเป็นการสั่งรุ่นน้องรู้กัน
ทีนี้ปรากฏว่าเราคงไม่เอาเรื่อง พี่สาวพ่อแม่เขาก็ไม่ใช่ว่าจะเอาเรื่อง
ที่เขาติดใจก็คือว่าเขาอยากจะหนึ่งอยากให้พูดความจริงความจริงก็คือ ลูกเขาแข็งแรงดี อืม
ลูกเขาไม่ได้เปิดอะไรทำไมเขามีซี่โครงช้ำเชิมอะไรอย่างนั้นนะเอ๊ะมัน
โรงเรียนดูแลหรือเปล่าโรงเรียนก็คงจะพูดได้ไม่เต็มปาก
เพราะเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง
ที่สองที่หนักเข้าไปกว่านั้นคืออันหนึ่งยังพอรับได้
วันนี้มาแถลงว่าก็เอาไปแช่ฟอร์มาลีนเพราะว่ามันจะต้องใช้กล้องจุลทัศน์ ดูแลผมเป็นการวิธีแบบนี้
คือพูดไปทางด้านการแพทย์ไป พูดให้เกิดความรู้สึกว่า
ทิชชู่ยัดใส่นี่คุณไม่คิดเลยเหรอว่าจะบอก คือตอนนี้กลายเป็นนักวอลเลย์บอลแล้วโยนแล้วครับไอ้ตอนนั้นบอกโยนพนักงานสอบสวนหมอโยนสอบสวนก็ อ่าโยนตำรว

ไปแล้วครับมันพูดได้ทั้งนั้นแหละครับถ้าคนจะพูด
แต่พูดแล้วเนี่ยสังคมฟังหรือเปล่า สังคมฟังหรือเปล่า
สังคมฟังคนอย่างที่คนแถลงเนี่ย
พูดแบบทหารหรือเปล่า

ผิดพลาดพลั้งไปยังไงก็เป็นการพูดล่ะครับ
แต่สังคมเชื่อไม่เชื่อนี่ผมเชื่อว่าสังคมไม่เชื่อนะคุณมิ้น
อีโมติคอนน่าโกรธเนี่ยเต็มฟีดเลยแล้วทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเนื้ออยู่ไหนครับ
พูดทำไมแต่น้ำตกลงอวัยวะเขาไปทำไมอวัยวะเขาอยู่ที่ไหนทำไมไม่บอกพ่อแม่เขาทำไมไม่พูดความจริง
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน ทุกคนพูดถึงขั้นว่าไม่น่าเชื่อเลย รู้สึกหมดศรัทธากับทหาร อืม อืม
คอมเมนต์แบบนี้มาเยอะมาก
ก็นั่นน่ะสิครับ เรามีทหารนี่จะมาปกครองประเทศอยู่ใช่ไหม
และขณะเดียวกันทางการเมืองก็บอกว่าการทำงานต้องโปร่งใส
แต่เมื่อสังคมของข้าราชการเนี่ยคือทหารก็เป็นข้าราชการถูกไหม
ก็จะพูดแบบข้าราชการล่ะครับกำกลวมกลวมนะ
เอาสมองเข้าไปตรวจเอาหัวใจเข้าไปตรวจเอานู่นเอานี่ไปตรวจมันเป็นวิธีการตรวจแบบนั้นแบบนี้
พูดให้มันเป็นฟังดูแล้ว ทั้ง ให้มันฟังดูเข้าใจยากเข้าไว้อะ
ทั้งที่ปรากฏว่าการชนะสูตรทั่วไปสุ่มเก็บตัวอย่างอวัยวะไว้นิดหน่อยก็พอ
คุณเอาไปทั้งหมดเลยเนี่ยก็พูดง่ายว่าคุณจะทำอะไรประมาณเขาบอกหนึ่งหัวแม่มือ
แต่ถ้าการตายผิดธรรมชาติส่วนใหญ่ทางการแพทย์จะดูที่สมองหัวใจ
สมองสดสดจะเละมากเขาบอกว่าเลยต้องแช่ฟอร์มาลีน ให้มันแข็ง
เราเลยต้องเก็บสมอง เก็บหัวใจ เก็บกระเพาะเพื่อจะตรวจ อะไรนะสารพิษ
เก็บหัวใจไว้ด้วยเพราะว่าไม่รู้หัวใจเต้นอะไรมันมี เขาบอกดูไม่ได้
เขาบอกเขาดูไม่ได้เพราะว่าตอนที่มาเนี่ยก็คือเสียชีวิตแล้ว
ไปเช็คคลื่นหัวใจว่าเต้นแบบไหนเต้นพริ้วอะไรยังไงก็เช็คไม่ได้เหมือนกัน
ก็รู้แค่ว่าส่องจุลทัศน์แล้วเจอเซลล์ที่ไม่ควรจะเจอในเด็กอายุ๑๘
คือเราเถียงไม่ได้ใช่ไหมพวกนี้มันเป็นทางการแพทย์นะคุณมี
มันเป็นศัพท์เฉพาะหมดเลย หมอไม่ใช่หมอเขาเป็นหมออะ
แต่ไอ้ที่สำคัญคือพ่อแม่เขาบอกเก็บไว้ทำไมเป็นเดือน

เขาบอกว่าสื่อสารกับญาติผิดพลาดเหรอ

ทหารบอกว่าสื่อสารผิดพลาดเหรอ?
ซึ่งถ้าไปฟังครอบครัวพี่สาวเขาบอกว่าหกพฤศจิกายนเคยไปคุยกันแล้วด้วยซ้ำ
ว่าจะไปเอาเรื่องของใบชนะสูตรที่บอกว่าได้แล้วเนี่ยไปถึงก็ไม่ได้

เป็นไปได้ไหม?

แต่ถามว่าไอ้ที่ไม่บอกเขาสิที่ติดใจว่าทำไมไม่บอกเขา
แต่ตอนหลังก็ยังไม่รับอีกนะมาบอกว่าก็ไม่ใช่หน้าที่อะ
แล้วมันเป็นหน้าที่ใคร อ๋อ หน้าที่พนักงานสอบสวน
พนักงานสอบสวนเพิ่งมาติดต่อเมื่อเช้านี้เอง
เมื่อเช้าคือวันนี้นะครับ เมื่อเช้ามึงมาติดต่อนี่เองว่าจะเอาคืน อ๋อเหรอ
ก็เอาไปสิไม่ได้ว่าอะไรนี่ ติวสิครับ อืม
ก็มันน่าช้ำใจไหมครับคิดว่าถ้าเป็นพ่อแม่ใครเนี่ย
ก็ช้ำใจเท่านั้นแหละครับ มันช้ำใจครับ
ที่ช้ำใจก็เพราะว่าไม่ได้รับและที่รู้นี่ไม่ใช่ว่าเออ
ลืมไปลืมไปเนี่ยอยู่นี่อยู่เขาจะเผาอยู่แล้วอะ
เขาตั้งสวดศพจะเผาอยู่แล้วอะ ก็จะเผาอยู่แล้วแล้วพอดีไปนึกขึ้นได้
ไม่ใช่นึกขึ้นได้ติดใจอะติดใจอะติดใจก็เลยเอาไปตรวจพิสูจน์ศพสิ
พอไปตรวจพิสูจน์ศพเอ๊ะทำไมไม่มี
พอไปถามแทนที่จะไอ้นั่นก็บอกว่าแล้วไงว่าเอามาตรวจ
ก็จะเอาไปก็เอาไปสิไม่มีใครมาตาม
อย่าว่าแต่พ่อแม่ทหารเองยังพูดเองเลยค่ะว่าตกใจเหมือนกันที่รู้ว่ายังไม่ได้ชาปนกิจ
คือเราอยากจะเปลี่ยนให้สังคมที่โปร่งใสนะฮะมีสิ่งที่ชัดเจนนะฮะ
สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณมิ้นครับถ้าเกิด เราเปลี่ยน สิ่งที่ พูดเนี่ย
ที่ชัดเจน ตรงไปตรงมา ยอมรับนะ

ผมคิดว่าสังคมฟังแล้วสังคมก็เข้าใจนะแต่ถ้ายิ่งพูดเนี่ย
อะไรที่มันพูดแล้วมัน เดี๋ยวนี้มันฟังไม่ได้เนี่ยสังคมมันเร็วมาก
พอเร็วมากเนี่ยก็ไม่ยอมรับก็มีการสื่อสารก็เกิดความรู้สึกอย่างที่บอกแล้วครับ
อยากจะพูดก็พูดไปเถอะครับอยากจะแถลงแถลงไปแต่สังคมมันไม่เชื่อมันก็ลำบากนะ
ผมก็เป็นแค่ว่าเราสื่อสารใช่ไหมเพราะเราเราก็ดูเนี่ยดูอะไรดูคอมเมนต์ดูแถลงดูอะไร
แล้วเราก็มาประมวลว่าอย่างนี้คนมันจะฟังเหรอคนมันจะเชื่อเหรอ
อืม อย่างที่คุณชูวิทย์บอกไว้นะคะ พูดอะไรก็พูดได้ แต่อย่าลืมว่าความลับมันไม่มีในโลกจริงๆ
ทุกวันนี้เนี่ยคนติดต่อสื่อสารกันรวดเร็วอินเทอร์เน็ตเชื่อมคนเข้ากับทั้งโลก
คนหาข้อมูลได้นะคะคนรู้ได้นะคะว่าชนสูตรศพจริงแล้วมันต้องทำยังไง
มันต้องเอาอวัยวะไปเยอะขนาดนั้นไหมแล้วเรื่องราวจริงที่อยู่ข้างใน
อย่าคิดว่ามันจะไม่หลุดออกมา มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเก็บความลับไปได้ตลอดชีวิต
ซึ่งถ้าหากว่ามันมีความจริงอยู่แล้วออกมายอมรับอย่างเปิดเผย
ไม่รู้ว่าแบบนั้นจะเป็นการรักษาศักดิ์ศรีที่ดีกว่าหรือเปล่า
หรือออกมาเป็นแบบคลุมเคลือยังไม่ชัดเจนแบบไหนที่คนจะยอมรับมากกว่ากัน

วันนี้หมดเวลาของรายการชูวิตตีแสกหน้าแล้วเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ